นั่นละเพลงใดผมตำได้เพลงสี่ละ
อารมณ์เสีย

นี่ครับนี่ครับ
บ้านกันอยู่นี่แหละครับชาวบ้านนะนะ เอาเชิญข้างในก่อนครับ แม่ครับอย่าเพิ่งไปครับแม่
เปิดเลยครับ เปิดประตูให้หน่อย อย่างน้อยครับ
โอ้ยไปซื้อของมาเกินค่ะ อยู่ทางไหนครับ ไหนไหน มามามา

เอาไปมามาใหญ่มา

เดี๋ยวแป๊บนึง ผู้หญิงคนไหนที่ลงมาได้ เราก็ต้องออกไปครับ ไปหาจะท้ายหรอ ออกไปครับออกไป นี่ครับ ผมว่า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
หรือทำให้ความ สิแจ้งญาติว่า
คันสิแจ้งญาติโทรเลยเดี๋ยวนี้ครับ ถูกจับ

ลุกลุกลุก เออไปนั่งอยู่ข้างนอกครับมาเดี๋ยวลุกลุกลุก มามามา เอาลุกลุกลุกลุก ลุกได้วะลุกได้วะมึง เอาย้ายผู้เดียวก็ได้ครับ

มันมีผู้ขี่ไปแล้ว เอาไอ้ยิวจอด ไม่ในท้ายเพิ่นบ่ให้เฮาไป

พันกูรอดเลยนะ

ครับ คนที่เจ็ด